คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องดีมาเรื่องแย่หน่อย
เรื่องดีในที่นี้คือความน่ากินของโรตี
แต่ว่าอันนี้ค่ะอยากที่จะให้ช่วยกันตามตัวหน่อย

หลังจากที่มีคนโพสต์ภาพบัตรประชาชน

แล้วก็พาดหัวหน้าบัตรประชาชนเลยว่า

ผู้ร้ายข่มขืนเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปีเนี่ยค่ะ

ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อู่ทอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุคมขืนลูกเลี้ยงของตัวเอง
แล้วลูกเลี้ยงเป็นเด็กมสี่อะค่ะ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่
ซึ่งคนก่อเหตุอย่างที่เห็นหน้าตาไปแล้ว
สมชายจุงจันทร์อายุสี่สิบสองปีค่ะ
ซึ่งตอนนี้โลกออนไลน์แชร์โพสต์นี้กันไปมากกว่า สามพัน ครั้งแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียหายนะคะ

ซึ่งก็คือภรรยาของคนก่อเหตุนี่แหละ
เธอเล่าบอกว่า ผู้ชายคนนี้เป็นสามีใหม่ของเธอเอง เพิ่งมาอยู่กินกันได้สองสามปีที่ผ่านมา
กับสามีใหม่นายสมชายเนี่ยทำอาชีพเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเก็บไข่นำไปขาย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นค่ำวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายสมชายออกอุบายบอกลูกเลี้ยงบอกว่า
ให้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พ่อไปช่วยเก็บไข่หน่อย
จะได้เอาไปให้เจ้าของที่นาที่เอาเป็ดไปเลี้ยง
แล้วก็จะพาไปหาแม่ที่เลี้ยงเป็ดอยู่กลางทุ่งนาด้วย
แล้วขากลับก็จะได้กลับมาพร้อมกับแม่เป็นเพื่อนกัน

ทำไมพ่อขี่พาออกนอกเส้นทาง
รู้สึกท่าไม่ดีเลยรีบหยิบมือถือโทรหาแม่

นายสมชายพ่อเลี้ยงก็จอดรถลงไปทำทีล้างมือ
ลูกสาวรู้สึกเลยว่าถ้าไม่ดีแน่นอนวิ่งหนีเลยนะคะ
แต่ไม่ทันค่ะ
พ่อเลี้ยงวิ่งไล่ตามจับตัวได้แล้วอุ้มน้องเข้ากระท่อมเลย
ประเด็นก็คือว่าระหว่างนั้นน้องโทรหาแม่อยู่ใช่ไหม

เสียงลูกสาวร้องบอกอย่าทำหนูอย่าทำหนู
แม่เนี่ยช้ำใจมากได้ยินลูกร้องขอให้ช่วย
แต่ไม่สามารถช่วยได้เพราะไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนค่ะ

ก็ข่มขู่น้องบอกห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร

ส่วนพ่อเลี้ยงทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยค่ะ

เข้ามาหาเด็กที่บ้านบอกให้เด็ก
บอกให้เด็กชวนเด็กไปเอาไข่
ซึ่งว่าจะเอาไปแจกชาวนาอย่างนี้
จะมาแจกชาวนาคือมาชวนเด็กไป
จะเอาไข่กลับมาแล้วแต่มันไม่ส่งเด็กที่บ้าน
คือพาเด็กออกไปเลยค่ะ
แล้วก็เด็กก็คือโทรหาเราให้อะไรครับ

แบบนี้ต้องแจ้งความเท่านั้นก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ซึ่ง ญาติพี่น้องก็เขาก็มาช่วยกันจับตัวพ่อเลี้ยงส่งตำรวจนะคะ
แต่ว่าพ่อเลี้ยงก็ไหวตัวทันก็เลยหลบหนีไปแล้ว
และมีการกลับมางัดบ้านด้วยนะตั้งใจงัดเพื่อข่มขู่คนในครอบครัว
ตอนนี้ทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะคะหวาดภาวะกันหมดเลย
อยากให้ตำรวจช่วยจับตัวนายสมชายคนนี้ให้ได้หน่อยค่ะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกธนากรสุวรรณศรีผู้กำกับการสพสะยายสมบอกว่า
สอบปากคำพยานแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลจังหวัดสุพรรณบุรีออกหมายจับนายสมชายตั้งแต่ธันวาคมแล้ว
แล้วก็ส่งชุดสืบสวนตามล่าตัวอยู่
คิดว่าน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่และน่าจะจับตัวได้เร็วๆนี้นะคะ
ก็เหมือนที่คุณรัชพรพูดไว้เมื่อช่วงท้ายเบรกที่แล้วว่า